แต่คู่นี้ค่ะมาส่งใจให้รัวกดไลค์กดเลิฟกันต่อเลยนะคะ
นี่ยายากับณเดชน์นะคะทูลหัวของเอ็นไวน์จ้ะ
ต้องบอกเลยว่าภาพออกมาเขาไปเที่ยวกันสอง

ฟนคลับตาดีเห็นมาไม่ใช่แฟนคลับชาวไทยด้วยนะคะ

จีน นี่ถ่ายยังกับปาปารัสซี่แล้วคุณผู้ชม
แชะรัวมาพยายามส่องตามเขาแล้วนะคุณ
เขามากับสองคนจริงไปเที่ยวฮ่องกงกัน
มีแค่ณเดชน์กับยายายายากับณเดชน์

ว่าเป็นการเที่ยวทริปสองคนครั้งแรกก็ว่าได้
เพราะว่าคิวงานว่างตรงกันแบบปุบปับพอดี
แล้วก็เห็นว่าเอ่ยปากชมหวานใจ
ว่าพี่แบร์เนี่ยดูแลดีด้วยนะคะ

ฮะ อะไรสักอย่าง cancel หนูจำไม่ได้แล้ว แล้วก็เลยไปค่ะ ก็สนุกดีมันมันไปไหนมาไหนไม่ได้สะดวกขนาดนั้น ก็เลยแบบว่าแบบช้อปปิ้ง กินข้าวอ่านหนัง
โอเค

โชคดีของการเรียนนานาชาติอะ
คนจะอยู่ที่นู่นหมด เพื่อนย่าจะอยู่ที่นู่นกันเยอะ อ๋อมัน